ปรากฏว่าในระหว่างที่ไปเข้าอู่ซ่อมนั้นนะคุณผู้ชม
ไปพบกับยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นจำนวนมาก

แล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยยึดได้นะคะ
สำหรับยาบ้านี้ที่อู่อีสานรุ่งเรือง
ตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ยาบ้าทั้งหมดเกือบแสนเม็ดเนี่ยนะคะ
ซุกซ่อนอยู่บริเวณช่องว่างระหว่างตัวรถกับกันชนด้านหลังของรถนะคะคุณผู้ชม
ดูนะคะจากวงกลมเนี่ยเห็นไหม

รถคันนี้ค่ะเป็นรถของนักค้ายาเสพติด
ซึ่งถูกจับตั้งแต่เดือนเมษายนปีก่อนแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นได้ผู้ต้องหามาสองคนพร้อมกับยาบ้าหนึ่งแสนเมตร
คือตอนที่ถูกจับก็ได้มาแล้วหนึ่งแสนเมตรนะ

ส่วนรถคันนี้เนี่ยได้ถูกยึดเป็นของกลางค่ะ
แล้วก็มีการขายทอดตลาดนะหลังจากที่คดีสิ้นสุดลงใช่ไหม
ก็ขายทอดตลาดมาเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมานี่เอง ใช่แล้วค่ะ อ๋อพวกประมูลของกลางอะ
ก็มีนางสาวนันทวันจังมีโคตรภรรยาในทหารยศพันเอกนายหนึ่งเนี่ยนะ อืม
เขาไปชนะการประมูลรถคันนี้ก็คือประมูลรถได้ไปนี่แหละ
แล้วก็ประมูลได้เสร็จเอาไปซ่อมซะหน่อยไปซ่อมสีกันชนหลังอะไรต่าง
แล้วช่างอะระหว่างที่ซ่อมเขาก็ต้องลื้อลื้อรถออกมา ลื้อรถออกมา
แล้วก็พบกับห่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ถูกพันทับด้วยเทปกาวสีดำอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ ซุกซ่อนอยู่ในรถทั้งหมดสิบเอ็ดก้อน โอ้โห
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าตรวจสอบเลยนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไป ก้อนที่ถูกมัดด้วยเทปกาวทั้งหมดสิบเอ็ดก้อนนี้
เป็นยาบ้ารวมแล้วสี่สิบเจ็ดมัดมัดละ สองพัน เม็ด ครับ
รวมยาบ้าของกลางทั้งสิ้นเลยนะอย่างที่บอกไป เก้าหมื่นสี่พัน เมตร โอ้โห
ซึ่งตำรวจก็จะได้ร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้ต้องหาที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพราะว่าคดีนี้ก็ต้องไปเพิ่มโทษแหละเพราะว่าปริมาณของยาเสพติดเนี่ยมันเพิ่ม
มันไม่เกี่ยวอะไรกับคนที่เขา ประมูลรถไปนะ แต่เห็นแล้วตกใจอะ ไม่เกี่ยวใช่
ปรากฏว่าไปเจอยังมีซุกซ่อนเหลืออยู่ไม่ได้เจอแค่แสนเม็ด
รอบแรกที่โดนคดีไปนะไปเจออีกเกือบแสนเมตรอะโอ้โห
โดนไปสี่เรียบร้อยเดี๋ยวไปลื้อคดีกันต่อ ค่ะ ครับคดีหนักเลยล่ะ